เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องของชีวิตหนึ่งครับคุณแซม
นักวิ่งสู้โรคมะเร็งนะฮะแล้วก็เป็นนักวิ่งโครงการเก้า

มีคุณตูนเป็นแรงบันดาลใจก็เหมือนกับว่าเขาจะเหมือนจะหายไปแล้ว
ว่าเหมือนว่ามะเร็งนั้นจะกลับมาใหม่แล้ว
คุณนัทพลเสมสุวรรณหรือว่าคุณแซมอายุ๓๒ปี
แล้วก็ไปร่วมโครงการเก้าคนละเก้าของคุณตูนด้วย

เพื่อแปดโรงพยาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกับคุณตูนบอดี้แลม
ร่างกายจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเคยเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แล้วก็โรคแพ้ยาบางอย่างจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
ต้องรักษาตัวนานกว่าสิบปีแต่ว่าได้แรงบันดาลใจจากคำพูดของคุณตูน
อยากเห็นคนไทยแข็งแรงจึงต้องฮึดสู้ฝึกวิ่งและไปร่วมวิ่ง
กับคุณตูนระยะทางสามสิบกิโลจนประสบความสำเร็จครับ
แต่ว่าล่าสุดคุณแซมออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่า
ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ผมจะต้องรับการวางยาสลบเพื่อผ่าตัด
คุณหมอสงสัยว่ามะเร็งที่มันสงบไปกว่าสิบปีมันอาจจะฟื้นคืนกลับมาบริเวณโคนลิ้น
คุณผู้ชมคิดสภาพนะมันอยู่ที่โคนลิ้นครับ
หรือว่าโรคแพ้ยาอย่างรุนแรง โรคนี้ หนึ่ง ล้านคนจะเจอ เจ็ด คนแล้วเขาเป็น
เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตครับผลข้างเคียงคือมันทำให้ปากแข็งลิ้นแข็งพูดไม่ชัด
มีรอยไหม้ที่เกิดขึ้นที่ลิ้นมือและเท้าตัวก็จะผอมดำด้วย
นี่ครับเอาส่งกำลังใจกันหน่อยไปฟังเสียงของคุณแซมหน่อยครับ
มันเริ่มจากอาการเจ็บคอครับผม ผมก็เข้าใจว่าคออักเสบธรรมดา
แต่ว่าพอไปหาหมอประมาณสามรอบแล้วมันยังไม่หายสักที
ก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลดูลองลองปรึกษาที่อื่นดูก็
คุณหมอก็ เห็นว่ามีโอกาสที่จะเป็น มะเร็งขึ้นมา
มารู้ก็คือหลังจากเราวิ่งรอบที่ผ่านมานี่ไหม?
ไม่ครับ ผม โดนวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นก่อน
แต่ว่า จริงๆมีคิวผ่าตัดก่อนด้วยแต่ว่าเราอยากจะทำอะไร
สักอย่างที่มันมีความหมายกับชีวิตเราก่อน ก็เลยตัดสินใจไปวิ่ง

ใจเขาแบบสุดยอดมากเลยนะคุณแซนยังบอกว่าช่วงนี้เขาเนี่ยกำลังอิน
กับเพลงแสงสุดท้ายของคุณตูนกับประโยคที่ว่า
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้
ฉันยังคงก้าวต่อไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำทาง
ในคืนที่หลงทางโอ้โหเป็นประโยคที่แบบความหมายลึกซึ้งมากนะ
แล้วมันมีความหวังมากกับประโยคนี้กับคนที่กำลังจะต้อง
กับอะไรอีกต่อไปเนี่ยนะฮะข้อความนี้เหมือนตอนแรก
เขาบอกว่าเขานอนอยู่บนเตียงที่หมดหวังเหมือนนอนรอความตาย
แต่จริงแล้วมันมีแสงสว่างเล็กอยู่ที่มันสร้างขึ้นมาได้
ที่เราสร้างขึ้นมาได้และเชื่อว่าพรุ่งนี้คือวันนี้แหละจะผ่าตัดแล้ว
เขาจะสู้แล้วก็จะมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง

สุดท้ายครับคุณแซมฝากให้กำลังใจผู้ป่วยทุกคน

อย่าให้ความทุกข์ไปกลืนกินความสุขของคุณ
จงสู้และมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณให้มากที่สุด
และที่สำคัญนะต้องออกกำลังกายและดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอด้วย
โอ้โหข่าวนี้ทำให้เราอ่านแล้วเรามีกำลังใจมาก มีพลัง
บอกว่าอันนี้ไม่ได้ฝากไปเฉพาะแค่คนที่ป่วยนะ
คนที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้มีโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องมีพลังบวกแบบนี้ไว้ในชีวิตต้องมีทัศนคติแบบนี้ว่า
อย่าเอาความทุกข์มาเบียดบังความสุขที่เรามีอยู่เราสร้างมันได้
ความหวังเราสร้างได้เสมอขอให้เชื่อนะคะ